คุณผู้ชมครับส่วนวิธีการต่างที่ถูกนำเสนอ

เจ้าของบริษัทเทคโนโลยีด้านการขนส่งอวกาศ
เพราะเขาโอ้โหเป็นผู้ที่คิดค้นประดิษฐ์เทคโนโลยีล้ำสมัยมากมาย

บอกว่าเทคโนโลยีต่างอุปกรณ์ของเขา
ขึ้นสู่อวกาศได้นับภาษาอะไรกันในถ้ำ
ใช่แล้วคือดูในทวิตเตอร์ของเขา

แล้วก็บอกว่าจะส่งความช่วยเหลือมาให้เราตลอดเหมือนกันนะ
โดยเฉพาะยานดำน้ำกู้ภัยในถ้ำขนาดจิ๋ว
เขามีการโพสต์คลิปวิดีโอในการทดสอบประสิทธิภาพยานหมูป่าแบบนี้

แต่เขาไปทดลองในสระว่ายน้ำไงคะ
เขาบอกเป็นลักษณะท่อขนาดเล็กกระทัดรัด
มีน้ำหนักเบานำนักดำน้ำสองคนสามารถลากไปมาได้สะดวก
และพื้นผิวภายนอกของท่อนี้ก็เคลือบสารเทฟลอน
ที่เป็นหินใช้วิธีการอย่างไร

นักดำน้ำก็พาเด็กที่อยู่ในแคปซูล

เด็กอยู่เด็กนอนเด็กหายใจได้สะดวกในแคปซูล
ไม่เข้าปลอดภัยเขาบอกเขามีการทดลองประสิทธิภาพ
สระว่ายน้ำแห่งหนึ่งในเมืองลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียไปแล้ว

อุปกรณ์เหล่านี้ถูกส่งมายังถ้ำหลวงแล้ว

เมื่อเวลาประมาณห้านาฬิกาของเช้าวันนี้

ระบุว่ายานดำน้ำกู้ภัยในถ้ำขนาดจิ๋ว
วิศวกรบริษัทของเขาประดิษฐ์ขึ้นมา

และได้รับการตั้งชื่อว่ายานหมูป่า
ถูกส่งมาถึงถ้ำหลวงเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้
ลอนมัสระบุว่ายานหมูป่าจะถูกรอเตรียมพร้อม
อยู่ที่บริเวณโถงสามภายในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย

จะใช้ยาลำนี้ให้เป็นประโยชน์ได้บ้าง
แล้วก็ลงท้ายโพสต์ของเขาของอิลอนมัสนะว่า
เมืองไทยสวยงามมาก
ก็ต้องดูนะว่าจะมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างนะครับ